ตามกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ฆาตกรรมลูกจ้าง
ร้านวัสดุก่อสร้างมันเป็นเหตุการณ์คดีโหดคดีเยี่ยมเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคราวนี้เนี่ยเอาศพลูกจ้างเนี่ยยัดใส่ถัง สองร้อย ลิตร ครับ
แล้วก็โบกปูนแล้วเอาถังนี้ไปฝังดินอีกนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นแถวร้านอาหารแถวบางเขนนั่นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้ญาติก็เข้าแจ้งความว่าลูกจ้างหาย

ซึ่งตำรวจก็คาดว่าเรื่องนี้น่าจะมาจากปมชู้สาว
แล้วก็พุ่งเป้านายจ้างรวมถึงลูกน้องคนสนิทเป็นคนลงมือ
เมื่อช่วงสามทุ่มที่ผ่านมาค่ะตำรวจโรงพักบางเขนก็มีการประสานรถแบ็คโฮล
ไปขุดที่ลานดินใกล้กับร้านอาหารที่ชื่อว่าพหลฟู้ด
อยู่ที่ถนนเทพรักษ์เขตบางเขนนะคะ
ตอนไปขุดนะคุณผู้ชมเมื่อคืนเจอเป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่อะค่ะ

ฝังอยู่ใต้ดินแล้วโบกปูนปิดทับด้วย
แต่พอเอาขึ้นมาได้เนี่ยกลิ่นหึงเลยค่ะตรงนั้น
คือมันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาเลยค่ะ
คราบเลือดมันเปลืออยู่ที่บริเวณตัวถังแล้วก็ฝาถังด้วย
แล้วก็พยายามที่จะเปิดดูในถังนะฮะว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับ
ใช่ค่ะซึ่งมีการประสานมูลนิธิร่วมกตัญญู
ก็เอาอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างต่างพยายามจะเปิดมาตรวจสอบ
ทีนี้พอตัดออกมาได้แล้วเนี่ยเจอศพผู้ชายค่ะ
อยู่ในถังสภาพคือหัวทิ่มเลย
แล้วนั่งแบบคุดคู้มีถุงดำคลุมอยู่ที่หัว
เจอบัตรประชาชนด้วยนะเจอใบขับขี่
ระบุชื่อว่าชื่อนายอัชชาหนูปฐุม

ซึ่งจากการตรวจสอบสภาพศพเจอบาดแผล
ถูกเหมือนของแข็งตีที่หัวสองจุด
เจ้าหน้าที่ก็เอาศพนี้ไปชนะสูตรต่อนะคะ
จากการตรวจสอบประวัติก็เป็นคนพัทธลุง
แล้วก็ทำงานอยู่ที่ร้านวัสดุก่อสร้างอยู่ใกล้กับตรงที่พบศพเลยค่ะ ครับ
ญาติห่างของเขาเนี่ย คือนายประยูนแก้วพยศ
เป็นคนดูแลร้านวัสดุก่อสร้างพานายอัชชาผู้ตายเนี่ยมาทำงาน
ทีนี้วันที่ หก มีนาคมเนี่ยนะคะ เจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง
ซึ่งเป็นนายจ้างของในขิกผู้ตายเนี่ยนะไปแจ้งความที่โรงพัก
บอกว่าเนี่ยลูกจ้างผมหายตัวไปชื่อว่าในขิกหายไปแบบไร้ร่องรอยเลย
คือนายจ้างจริงไปแจ้งความไว้เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม
บอกว่านายขิกหายไปตั้งแต่วันที่หกมีนาคม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหนนะครับ
แล้วก็ทางญาติของนายขิกเองนะครับก็ไปร้องเรียนกับตำรวจกองปราบเหมือนกัน
ว่าพาในขิกมาทำงานที่ร้านวัสดุก่อสร้างแห่งนี้ย่านบางเขนเนี่ยนะครับ

ทั้งญาติทั้งนายจ้างเข้าแจ้งความหาตัวกันไม่เจอฮะ
ค่ะทีนี้ตำรวจกองปราบก็เลยลงพื้นที่ไงมาตรวจสอบ
แล้วก็ไปไล่ดูเลยภาพจากกล้องวงจรปิดว่าในขิกหายไป
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกว่าหายไปตั้งแต่วันที่หกถูกไหม

ทีนี้ไปไล่ดูปรากฏว่าตอนเช้า
ในขิกยังไปทำงานในร้านวัสดุก่อสร้างตามปกติ
แต่พอเข้าไปแล้วไม่ออกมาจากร้านเลยค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหว

มันมีข้อมูลชุดหนึ่งที่มันเชื่อมโยงไปที่ร้านอาหาร
อยู่ใกล้กับร้านวัสดุก่อสร้างนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ชาวบ้านเขาบอกเล่ามาบอกกับทางตำรวจกองปราบนี่แหละ
บอกว่าเนี่ยเห็นว่ามีการเอาสิ่งของอะไรบางอย่างมาฝังเอาไว้ฝังไว้ตรงนี้
ชาวบ้านบางคนบอกเป็นถังเลยนะถังใหญ่เลยถังขนาดสองร้อยลิตร
มาทิ้งแล้วก็ฝังกลบไว้ด้านหลังร้านอาหารดังกล่าว
ซึ่งจริงแล้วบริเวณตรงหลังร้านอาหารเนี่ย
เป็นที่รกมีบึงแล้วก็มีป่ากกนะฮะ
เจอถังจริงแล้วพอตัดถังดูก็เจอศพคนอยู่ข้างใน
แล้วก็ต้องขุดลึกลงไปทั้ง สามถึงสี่ เมตรนะคุณนะ
ใช่ค่ะส่วนทางด้านในจ้างของในขิก
แล้วก็นายประยูนญาติห่างที่พานายขิกมาทำงาน
แล้วก็เป็นคนดูแลร้านเนี่ยนะหายไปเลยทั้งสองคน
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสอง
หรือไม่ก็สองคนนี้แหละลงมือฆ่าเอาศพในขิกเนี่ย
ใส่ถุงโบกปูนยัดใส่ถังแบบนี้แล้วเอามาฝังดิน
ทีนี้ตำรวจเขาได้รับเบาะแสเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ
บอกว่าในขิกมีปัญหาเรื่องของชู้สาว

จะเป็นชนวนเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ถูกฆ่านะคะ
ก็พุ่งเป้าไปที่คนใกล้ชิดด้วยนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ก็ไปเจอกับหุ้นส่วนของร้านที่เกิดเหตุ
บอกว่าผู้ตายเป็นลูกจ้างของที่ร้าน
ทำงานสักเดือนสองเดือนแล้วเขาให้ข้อมูลมาแค่นี้

แต่จะมีหัวหน้าคนคุมงานดูแลอยู่

ทีนี้ระหว่างที่คุยกันอยู่คุณผู้ชม
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบปี
อ้างตัวว่าเป็นหนึ่งในเจ้าของร้าน
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าผู้ชายคนนี้
ไม่ใช่หนึ่งในสองคนที่ตำรวจสงสัย ครับ
ผู้ชายวัยสี่สิบปีเขาก็บอกว่า
เอานะขอให้เป็นไปตามกระบวนการของตำรวจ
แต่เขาก็ยืนยันว่าช่วงที่ในขีกหายตัวไปเนี่ย
ตัวผู้ชายวัยสี่สิบปีคนนี้นะ
เขาเดินทางไปต่างประเทศตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม
คือไปก่อนวันที่ในขิกหายวันหนึ่ง
คือถ้าหายไปก็คือหายสักหกมีนาคม
ใช่แล้วก็บอกว่าผมไม่มีส่วนรู้เห็นผมไม่เกี่ยวข้องด้วย
ก็หลังจากนั้นเขาก็เชิญให้ทีมข่าวออกจากร้าน
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อนะคะ